ใครกำลังที่คาดหวังว่าปีใหม่นี้อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งไปทำอะไรใหม่
อยากจะเป็นเศรษฐีใหม่อยากจะเป็นคนโชคดี
ช่วงนี้เราจะพาไปดูสถานที่ที่จะให้ความหวังกับคุณผู้ชมได้แล้วกันนะ
ว่ามันจะมีตัวเลขอะไรมีเขาไปขอโชคขอลาบอย่างไร
คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยเอาที่เราสบายใจ
ค่ะ นะครับพาไปดูที่แรกขึ้นไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชม
ไปที่อำเภอสรรกำแพงที่วัดป่าตานครับตำบลบวชค้าง
ไปดูซิว่าวัดนี้เขามีอะไรนะ
ที่นี่นะประชาชนเขาแห่กันไปไหว้พระสิงหยอง พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า สี่ร้อย ปี
วัดนี้นะเริ่มสร้างขึ้นมาคราวที่ชุมชนไตยองเนี่ยอพยพมาจากสิบสองปันนา
ในปีสองพันสามร้อยสี่สิบแปด

ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติการสร้างยาวนานที่สุดวัดหนึ่งนะฮะ
พระอาจารย์สมุมงคลทิตมังคโรนะฮะเจ้าอาวาสก็บอกว่า
ก่อนก่อนเนี่ยได้มีการซ่อนพระสิงหยองเอาไว้อย่างมิดชิดเลย

เพิ่งจะนำออกมาให้ให้คนได้กราบไห้กันไม่นาน
แล้วก็มีประชาชนไปกราบไหว้ขอโชคลาภกันไม่ขาดสายเลย
ก็แล้วแต่คนว่าจะไหว้แล้วจะไปตีไปทำอะไร
จะไปเสี่ยงเซียมซีหรือทำยังไงก็แล้วแต่ละกัน ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวค่ะคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นไร่รำอยู่เนี่ยคือคุณพลอยสบายแพร่บุญมีทา
รำถวายพญานาคในพิธีบวงสวงเบิกเนธพญานาคที่วัดศรีบุญชุมอำเภอแม่ใจค่ะ
มีพระครูประยุทธ์ศรีละสุนทรเจ้าอาวาสเป็นคนถ่ายคลิป
ก่อนนี้คุณพลอยสบายแพร่ไปบวงสวงศักระองค์ปู่มหามุกดาที่ภูมิมโนรม
แล้วก็องค์ศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม
นิมิตฝันถึงพญานาคสีทองสองตนที่วัดวัดหนึ่งมาบอกว่า
ยังไม่มีการเบิกเนธท่านรออยู่
พอตื่นขึ้นมาก็เลยพยายามนึกเลยค่ะว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหน
มานึกถึงพระครูประยุทธ์เลยมั่นใจว่าต้องใช่แน่
ก็บินจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะไปรำถวาย
ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณพลอยสบายแพร่เนี่ยนะไม่เคยเรียนรำฟ้อนมาก่อนเลย

เนี่ยเขาก็ลำได้ได้ดีนะฮะ
ซึ่งผู้ร่วมพิธีสังเกตเห็นตัวเลข
ติดกับเครื่องเส้นไหว้บวงสวงที่รูปที่รูปดอกไม้สีเหลืองเป็นเลข
เลขอะไรฮะ เลข

เลขแปดสองตัวหรือเปล่านะ

แปด แปดแปด นะครับ เออเขาเห็น แปดแปดกัน
ไปอีกที่หนึ่งไปที่อ่างทองแล้วกันคุณผู้ชม
ที่บริเวณทางโค้งริมถนนอ่างทองท่าช้างหมู่ห้าตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองนะครับมีชาวบ้านใกล้เคียงต่างจังหวัดในพื้นที่
ไปโรยแป้งถูหาเลขเด็ดที่บริเวณคนต้นงิวคู่
พร้อมกับเครื่องเส้นสังเวยไปแก้บนหลังจากได้โชคลาภกันไปงวดที่ผ่านมา
แล้วก็นำสารเพียงตาสีทองสวยงามไปตั้งไว้ข้างพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้
แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กน้ำแดงพวงมาลัยตั้งเรียงรายกันไว้ที่บริเวณโต๊ะหน้าต้นงิ้วคู่จำนวนมากนะครับ
หนึ่งในคนที่ไปก็คือทางด้านของนางอุบลทองงามบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ บริเวณต้นงิ้วคู่เนี่ยจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
มีคนตายก็เยอะ ต่อมาชาวบ้านที่ทำงานโรงงานเนี่ยเขาฝันบอกว่าเด็กเนี่ยหิวโหย มีเด็กคนหนึ่งหิวมากนะ ฮะมาให้โชคลาภอยู่ที่ต้นงิ้วคู่นี่แหละ อืม ค่ะ
เขาก็เลยเดินทางไปไปกราบไหว้เพื่อไปขอเลขเพื่อเอาไปเสี่ยงไปเสี่ยงดวงดูซิ พอได้เลขเด็ดมาสมใจก็ถูกด้วยนะ ถูกติดต่อกันมาหลายงวด นะแล้วน้องชายของตัวเขาเองพอรู้ข่าวก็เลยไปขอบ้างเหมือนกันกลางดึกแล้วนำไปเสี่ยงโชคถูกมาแล้วสี่งวดติดอืม ต่อกันคุณผู้ชม ครั้งนี้ตัวเขาเองก็เดินทางมาขอบ้างได้เลขเด็ดมา ผมขออนุญาตอ่านได้ไหมต้องอ่านไหม ใน วงเล็บที่โอ้โฮ อา อ่านในวงเล็บแล้วกัน บอกเขา ว่าวงเล็บ
เขาให้มานะคุณผู้ชมอันนี้ตามที่เขาบอกนะอ๋อไม่อ่านดีกว่าเนาะ เออให้ให้ให้คุณผู้ชมไปเองดีกว่าเนาะนะให้ คุณผู้ชมดูจากภาพเองดีกว่า เออ ส่วนใหญ่มันก็มีเลข เก้าเก้าห้าห้าอะไรมาเนี่ยแหละแต่มันที่เขาบอกมาหลายเลขนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปเองแล้วกันนะฮะ ส่วนนางสาวรมวลีสมบุญเนี่ยอดีตผู้ช่วยเหลือของคอืม ไหนไหนเล็งเล็งส่อง ส่อง อ่า นไข้ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาบอกว่า

วัดสว่างอารมณ์ในตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันบ้าง พระครูยติธรรมมานุยุทธหรือว่าอาจารย์แป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาสเนี่ยก็ประกอบพิธีบวงสรวงขอพรหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาพญานาคราชองค์จำลอง มีสาธุชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากนะคะทุกคนก็เอากล้วยน้ำว้าไข่ไก่สดใส่พานมาถวายเชื่อว่าถ้าได้กราบไหว้ก็จะมีโชคลาภประสบผลสำเร็จตามที่ขอไว้ระหว่างการทำพิธี
บางรายกรีดร้องออกมาด้วย เนี่ยบางรายก็ยืนร้องไห้ร่ายรำกันไม่รู้สึกตัวค่ะ
คนนี้เขาออกท่าทางยกมือบกไปมาคล้ายพญานาค
บางคนที่ยืนอยู่ใกล้ก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงนี่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เขาก็ไปขอพรไปกราบไหว้กัน อ่าปิดท้ายอีกสักหนึ่งที่แล้วกันนะคุณผู้ชม
ไปที่จังหวัดชนบุรี กู้ภัย เพียวเยี่ยงไทยศรีราชาเข้าไปช่วยจับงูเห่าครับ
งูเห่าเข้าบ้านครับของบ้านประชาชนที่ลานจอดรถอยู่นี่แหละ
อยู่ที่ลานจอดรถหัวเนี่ยนะ มันเป็นลานจอดรถหัวลากนะคุณผู้ชม
อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับห้าแปด หมู่ สอง ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
งูเห่าเนี่ยกำลังกินคางคกอยู่อะครับ
ใช้เวลาสักสิบนาทีก็จับได้เอาเชือกรัดคอไว้แล้วก็ความยาวประมาณสักสองเมตรได้
ก็เอาไปใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าต่อไป
ชินคนงานเฝ้าลานจอดรถก็บอกว่างูเห่าตัวนี้มาที่นี่แล้วสองหนสองวันติดต่อกัน
บ้านเลขที่นี่แหละที่บอกไปนี่แหละคนในหมู่บ้าน ตั้งเยอะแยะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ไปไปเอาโชคกันอะ
ก็ไปดูว่าบ้านเลขที่อะไรแล้วก็ไปตีเป็นเลขต่างนานากันไปนะครับ
แอบเห็นใจงูนิดนึงอะอย่างน้อยอยากให้มันได้กินให้เสร็จก่อนเป็นเรื่อง นำมาฝาก
คางคกยังคาปากอยู่เลยอะ เอานำมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันเนอะ
ในวันใกล้หวยออกแบบนี้นะครับเป็นสีสันแล้วกัน ถูกต้องค่ะ